ไปที่สวนทุเรียนกันบ้างที่จังหวัด จันทบุรีครอบครัว
ที่นั่นก็มีของดีของเด็ดไม่ใช่ทุเรียนนะ
แต่ว่าเป็นเรื่องของต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ครับ
ถึงขั้นเอาหนังกลางแปลงมาฉายแก้บนเลย

จ้างหนังกางแปลงมาฉายแก้บนแบบนี้
ให้กับเจ้าแม่ต้นกระบบ

ต้นกระบบขนาดใหญ่ที่อยู่ในพื้นที่
ตำบลเขาพลอยแหวนอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี
ดูต้นนี้ใหญ่เหมือนกันนะ
ไม่แพ้ต้นเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเลย
ไปถามนายอำนาจแทร่ซิมอายุสามสิบเอ็ดปีเป็นชาวอำเภอขลุง

คือเจ้าของสวนทุเรียนยี่สิบหกไร่

เล่าว่าก่อนหน้านี้เขารู้จักผู้เท่าผู้แก่มาว่า
ต้นกระบบต้นนี้มีอายุไม่ต่ำกว่าร้อยปีเลยนะ
เป็นที่เลื่อมใสสัทธาของชาวบ้าน
แล้วเมื่อเขาเข้ามาทำสวนที่นี่ก็รู้สึกได้ถึงความศักดิ์สิทธิ์

ใครจะไปเชื่อ ขนลุกสู้สู้เลย สัมผัสได้ถึงความศักดิ์สิทธิ์ ทำไม อุ้ย

ไม่ใช่เรื่องของอากาศหนาวนะผ่านไปผ่านไป
ผ่านไป ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อะไร
หลังจากนั้นเขาก็ไปกราบไหว้ขอพร
แล้วปรากฏว่าประสบความสำเร็จฮะ
ขายชุดเรียนดีขายแล้วได้กำไร
แล้วตอนที่เขาจุดให้ตายเถอะ

เขาเหมือนมีอะไรแฝงร่างป่ะ?

แต่น้องใบตองเนี่ยเคยมาแล้ว

ต้องระวังนะเวลาจุดอันนี้เตือนเอาไว้นะ

เขาก็ปักเอาไว้แล้วก็รอใช่ไหมให้มันปรากฏ ตัวเลขศักดิ์สิทธิ์ที่เขาเชื่อว่าจะเป็นเลขมงคลที่จะทำให้เขานั้นรวยรวยในช่วงบ่ายของวันนี้

ตัวเลขตัวเลขค่อนข้างจะเลือนลาง

แต่ผมจะบอกแบบนี้สองสาวคุณผู้ชม ว่า

ไอ้ความที่ว่าเลือนลางเลือนลางเห็นแบบไม่ชัดนี่แหละ

ไม่ได้ ทำไมไม่ได้ต้องหันมาทางนี้ มันชัดเจน ไปไหว้เยอะไหว้หลายที่แล้วมันไม่ได้
คุณเนี่ย มีการ ถ้าได้อะอย่ามาขอส่วนแบ่งนะ ไม่ได้อะ
ส่วนบุญก็ไม่แบ่งให้หรอก อะ อะ ดูแล้วใช้ วิจารณญาณครับ